เจ๊ แสดงว่าตาเจ

เจ๊ทำไมเจ๊ทำแบบ

ไตล์โบฮีเมียนช่วงนี้เขาฮิตโบฮีเมียน
โบฮีเมียน ใช่แต่แต่งไปแต่งมาเหมือนจะไปเจอพระไตรปิฎก

นะ โบฮีเมียน

เออ เออเฮ้ย
นี่เจ๊ฉันจะบอกให้ นักคอมตอนนี้เปลี่ยนรสนิยมนะ

จริงปะเนี่ย ตอนแรกนะเจ๊คิดว่าตาเจ๊ฝาดเออเดินกับแมม
วันก่อนเจ๊ไปเที่ยวข้าวสารไปจับแขกอะ
ได้เห็น เอ่อไปไป ทำไม
ไปหาเพื่อนที่เป็นอินเดียไปเข้าสาร

เฮ้ย พี่ดาวขมินปะวะ

อืม

แปลกว่ะหายไปเออไปไหน You know me? วิสวิน

นคร

เอ้าไม่เคยเห็นเลย

ปากเสียหมาบ้าเลยเหรอ

เด็กใหม่เหรอเฮ้ยพี่บอล
ที่เราเห็นที่สวนจตุจักรที่เราเห็นนู่นน่ะ

เฮ้ยมีแฟนเป็นฝรั่ง

คนบ้าอะไรชื่อพี่ชัยบัญชา น้องเขาชื่ออลิสตา อลิสตา

นี่ล้วงไหนเนี่ย
เฮ้ยนคร นคร นี่ดีนะฝรั่งเขาไม่อาย

โถดูดิฝรั่งท้องยังรับผิดชอบได้โอเค

เออ you เออ mouth to mouth.
เออ อืม ไอ้แค่มันมา

พาแฟนไปกินข้าวไปร้องเพลงกันด้วยดิ

ปั๊บดูปั๊บดู ดูลาลาลา

มึงมึงพอใจกันหรือยัง

ส้มตำหรือว่าต้มยำกุ้งเงี้ย

โอ้โห

ไม่อยากจะพาไปกินพวกอาหารสลัดอะไรอย่างเงี้ย

บอลซิลเลอร์เขามีลายลายสลัดบาร์

ก็ตักสลัดฟรีได้เลย ถูกต้องมีต้มยำไก่ด้วย
เออ เฮ้ยเนี่ยผมเคยไปกิน เป็นไง
ก็มีคนรู้จักกันเขาจะไปกินแล้วก็เลยขอเขาไปด้วย เออ
เขาสั่งสเต็ก ชิ้นหนึ่ง อ่า ใช่
เราก็จัดสลัดบาร์ อุ้ยอร่อย
ในนั้นมีของตั้งหลายอย่าง มีเยอะ

ผมชอบมากเลยพวกสมุนไพรเนี่ย
ไปเลย โย อะ bye bye อืม บ๊ายบาย
นคร เขามาจากอเมริกานี่เขามาเครื่องบินหรือเขามาชักโครกอะ

มีสเต็กมีสเต็กไก่สเต็กปลาอะไรเต็มไปหมดเลย

เมนูไหนถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากซิสเลอร์สามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ปลาชุบเกล็ดขนมปังทอด
สเต็กหมูปาปริก้า

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

ฟ

ครับ

หน้าเหมือนปลาช่อนโดนกินแก้มแล้วเราอะ บอลบอล

เดี๋ยวตำรวจผ่านมาจะรวบกูไปด้วย

หนูเครียดมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ

ใช่แล้วแต่ว่านกเขาเขาไม่ขันนะคะ
นกเขาไม่ขันเหรอแฟนเราอะ

น่ะ หน้าพี่ก็เหมือนโดนไก่จิกมานะ โอ้

ไม่เป็นไร แต่มองอีกทีเหมือนไก่ไหมเหมือนม้า

ซุปนี่ผลไม้หรือว่าจะเป็นผักหรือว่าจะเป็นพวก

ตื่นเช้ากินรังนกทุกวัน

รังนกกระจอก นกนางแอ่นดิ รังมันจะเล็กหน่อย รังนกกระจอก กินนกนางแอ่น
แล้วมีอะไรแนะนำไหมคะ จะทำซุปพี่ขอแนะนำมัน
ฝรั่งราคาไม่แพง อะไรอะ เฮ้ยอันนี้ถูกกว่า

เลยค่ะ ได้รับประทานอย่างเร็ว นี่ค่ะคือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณค่ะ ครับ
มูลค่า สองพัน บาทค่ะคุณออฟแอป ครับ ค่ะขอตอบมะเขือเทศค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวคุณไม่คิดอะไรเลยเหรอ โอ้มั่นใจค่ะ มาแบบโล่งๆแล้ว มะเขือเทศเลย หรือ วิเคราะห์มาจาก
น่าจะเป็นแบบนั้นหรือว่าคุณเลือกตรงนี้เพราะว่าญาติคุณเป็นคนมาอธิบาย

อ ไม่รู้ล่ะไม่สนใจหน้าอีหน้าผมไม่มีข้ออะไรทั้งนั้นมาปุ๊บตอบมะเขือเทศเลย

งั้นเป็นจะเฉลยที่ มันฝรั่งหนึ่งกิโลกรัมที่คุณอ๊อฟแอฟไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ สี่สิบบาท
และเป๊กจะเฉลยที่หอมหัวใหญ่น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมที่คุณออฟแอปไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่สามสิบเจ็ดบาท
และเป๊กจะเฉลยด้วยความรวดเร็วมะเขือเทศท้อหนึ่งกิโลกรัมที่คุณอ๊อฟแอปเลือกด้วยความรวดเร็วต้องถูกกว่าสามสิบเจ็ดบาทและราคาอยู่ที่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า
คุณมะเขือเทศเป็นของที่ถูกที่สุดผ่านข้อแรกมาแล้วค่ะคุณอ๊อฟแอปรับแล้ว สองพัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะแต่คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ มา
โอ้โหนี่อะไรกันเนี่ยผลไม้
มีอะไรบ้างคะผลิตภัณฑ์จากทิปโก้รสชาติแตกต่างกัน

เฮ้ยพี่คะ เสียงแห้ง

โจจะบ้าหรือไร นี่คือน้ำมะเขือเทศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาไม่แพงอย่างที่คิด เฮ้ย อ่า อ่าฮะ
น้ำมังคุดผสมผลไม้รวมจ้ะ ราคาถูกที่สุด ค่ะค่ะ นี่

ของผมถูกกว่าครับ เพราะว่าเป็นน้ำทับทิมผสมผลไม้รวมครับผม
นี่บอกได้เลยนะว่าถูกมาก แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับผม ค่ะ ค่ะ

มูลค่า สี่พัน บาท จากทิสโก้ที่รสชาติแตกต่างกันขวดละพันมิลลิลิตรทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถ กที่สุดถูกู ที่สุด
ไปค่ะเข้าไปรักษาเสียงก่อนนะคะพี่เป้า

คุณอ๊อฟแอฟ ทั้งสามขวดจากทิปโก้ค่ะขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ
น้ำมะเขือเทศน้ำมังคุดน้ำทับทิม
เมื่อกี้ก็ตอบแล้วว่ามะเขือเทศถูกสุด
ถ้ารอบรอบนี้ก็ต้องตอบว่าน้ำมะเขือเทศถูกสุด
เดี๋ยวนี้เลยปุบปับเลยตัดสินใจได้เลย
ความ ฉลาดมันปริ้ง เลย ปุ๊บปั๊บรับเงินเลยอ่า
คุณไม่ต้องพูดนานให้เยอะให้เสียเวลา

จะเฉลยที่ น้ำมะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์

นี่คือผลิตภัณฑ์จากทิปโก้ที่คุณออฟแอปเลือกค่ะน้ำมะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์

และเป๊กจะเฉลยที่น้ำมังคุดผสมน้ำผลไม้รวม

สี่บาท
คุณคะและเป๊กจะเฉลยที่น้ำทับทิมผสมน้ำผลไม้รวม
ต้องแพงกว่าหกสิบเอ็ดบาท

ใจเร็วด่วนได้และได้จริงๆ
ข้อนี้หวังว่าจะได้เช่นเดียวกันค่ะ

แพงกว่า หกสิบเก้า

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก
ใจแบบของเย็นๆ เป๊กก็เลยมีไอศครีมแมกนัมมาให้ได้ดูให้ได้ชิม ให้ได้ทายราคากัน สามรส อันแรกค่ะเป็นแมกนัมอัลมอนด์อันที่ สอง เป็นแมกนัมเฮเซลนัทลัก อันที่ สาม เป็นแมกนัมไวท์อัลมอนด์ไอศครีมแมกนัมทั้ง สาม แบบนี้คือคำถามข้อที่ สาม ของคุณมูลค่า แปดพัน บาท
ไอศครีมทั้งสามชิ้นนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ชื่นชอบรสอะไรคะ รสที่คุณทานล่ะค่ะ
คุณชอบอันนี้อะดิฉันให้คุณ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น hazelnut อันนี้เป็น white white almond นมนะ
พี่นุ้ยเอาเอารสอะไรฮะคนละอัน พี่ได้หมดเลยนะครับ
สลายพี่ คุณออฟแอฟต้องรีบเลือกนะ
เพราะว่าคนเราโอกาสมันจะมาถึงเนี่ยเราต้องรีบ

อันนี้ดำนี่ไหม โอเคทานได้เลยนะ อะพี่วางไว้ก่อน อือฮึ อือฮึ อืมอร่อยอืม อ๋อ รสชาติ ตอบเลยได้ไหมคะ เพราะฉะนั้น
ขอตอบที่หนูทานนี้เลยค่ะหมายเลขหนึ่งค่ะ อะไรฮะ

ไมอะคะ เพราะว่าชอบกินไอติมมากค่ะ คุณตอบเร็วมาก
ทำไมคุณถึงเลือกข้อหนึ่ง เออ อ่า
เคยเคยซื้อกินแล้ว อันนี้ ถูกสุดแน่นอนค่ะอัลมอนด์ถูกสุด ว่ามัน ถูก
ราคาอยู่ที่ สี่สิบ

แพงกว่า
เย้ เฮ้ย นะครับ ค่ะขอบคุณ
ใจเร็วแต่แม่นค่ะ
แมกนัมอัลมอนด์เป็นสินค้าที่ถูกที่สุด
เฉยเลยอะผ่านข้อสามมาแล้วค่ะ

คุณทำไมมันเร็วอะมันเร็วอะผิดกว่าผู้แข่งขันคนอื่น

อะ เป็นคนเร็วเร็วเร็วเร็วค่ะ นะ เร็วค่ะ

อะไรที่เรารู้เราก็วิเคราะห์ได้เลย

ชิวๆค่ะ ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคเลย
วันนี้มั่นใจว่าจะมาเอาเงินแสนค่ะ

จำนวนเงินเพิ่มมูลค่าเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

เรื่องผีไม่ต้องไปฟังในรายการไหนหรอก

แต่หัวใจพี่โรเบิร์ตเขาอยู่ในโหมดฟรุ้งฟริ้งนะครับพี่บอล
แต่คำถามข้อนี้ของคุณอ๊อฟแอปจะฟรุ้งฟริ้งหรือเปล่า
ช่วงหน้ากลับมาดูกันครับ